คุณผู้ชมครับโลกออนไลน์แชร์คลิปตำรวจตั้งด่านตรวจปัสสาวะ
ตรวจทั้งคนขับรถแล้วก็คนในรถ สงสัยว่าทำแบบนี้ถูกต้องตามระเบียบหรือเปล่า
ล่าสุดท่านผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ออกมาชี้แจงชี้แจงว่ายังไงเดี๋ยวบอกดูคลิปก่อนฮะ
ตรวจฉี่ครับ อันนี้อันนี้ตรวจฉี่แล้วใช่ไหม ฮะ รอครับ รอระเบียบตลเขาว่าไงอะ
นะครับระเบียบการตั้งจุดตรวจอันนี้ถ้าเป็นจุดสกัดผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
แต่นี่ท่านมาตั้งด่านตรวจชี อุปกรณ์การตรวจ อยากจะสอบถามว่าอุปกรณ์การตรวจเนี่ย
เอานี่เป็นคลิปการตั้งจุดตรวจครับบนถนนพะหนโย
ทินใกล้กับโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูลตะบนนครสวรรค์
ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ
คนถ่ายคลิปสงสัยว่าตำรวจตั้งด่านตรวจปัสสาวะเนี่ย
ทั้งคนขับและคนโดยสารเนี่ยเป็นการละเมิดหรือเปล่า
ด่านอุปกรณ์ไม่ครบไม่มีกล้องตั้งก่อนเข้าด่าน

นะครับจึงสอบถามหัวหน้าชุดยืนยันว่า
ด่านได้รับอนุมัติจากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์

เฟซบุ๊กอย่าหาทำเอาคลิปนี้กับข้อความบอกว่า
ถ้าไม่พร้อมอย่าตั้งนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับพันธบทเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์
ท่านผู้กำกับการสพเมืองนครสวรรค์มาชี้แจงแบบนี้บอกว่า

เกิดขึ้นสองกุมภาพันธ์ตั้งแต่ต้นปี
ทางเพจเอามาโพสต์อีกนะครับ
โดยตำรวจชุดนั้นเนี่ยรายงานว่ารับแจ้งว่ามีบุคคลต้องสงสัย

จึงได้รายงานเพื่อขออนุญาตตั้งจุดสกัด
ซึ่งจุดสกัดก็มีครบถ้วนทั้งหัวหน้าชุด

ซึ่งวันดังกล่าวเจ้าหน้าที่นะฮะต้องตรวจบุคคลต้องตรวจรถยนต์
ซึ่งตรวจเฉพาะบุคคลที่มีพิรุษต้องสงสัย
ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีและไม่พบการกระทำผิดครับ ตรวจสอบการ วันนั้นนะครับพอมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดก็มีการตรวจนะครับตรวจบุคคลตรวจรถต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคคลที่ มีพิรุธหรือมีพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องการกระทำผิดที่ได้รับแจ้งมา ผู้ถูกตรวจมีพิรุธหรือมีอาการที่เรา ต้องสงสัยก็เลยจะต้องมีการตรวจปัสสาวะมีการตรวจร่างกายมีการตรวจอะไรต่างๆ
ซึ่งกลุ่มบุคคลต่างก็ได้รับความยินยอมในการให้แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ที่จะยอมให้เจ้าหน้าที่ให้เจ้าพนักงานในการตรวจสอบอย่างดี
ซึ่งผลการตรวจสอบก็ไม่พบการกระทำผิด